สรุปเวียกับเบลล่าเลิกกันจริงไหมแองจี้ อะไรนะแม่แล้วเขาได้ยิน ไม่ได้
เลิกหรอกเอาความจริง เขาบอกว่าจะถามคนรอบๆตัวเขาบอกเบลล่าไม่ เอาแม่ก็พูดไปเลยแม่ก็ถาม
มันไม่เห็นจะเศร้าเลยเพราะคนที่ไปถ้ำนาคาด้วยกัน
มาบอกไม่เห็นจะเศร้าเลยปอมวินิตก็แอบแอบแอบแอบแอบแอบ มันเป็น feel แบบงอนกันนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า เออนั่นน่ะสิ
เขาบอกยังคุยกันอยู่อะ อะ นี่คุยกันอยู่ก็ แต่งอนหรืออะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ก็ป้อมก็บอกอะ กูจะบอกให้เขาเลิกป้อมบอกมันจะบอกว่าเลิก

มันคุยกันอยู่อะ อืมนี่อันนี้จากผู้ที่อยู่ด้วยกัน จากป้อมวินิตที่อยู่ด้วยกันล่าสุดเนี่ยแหละขอให้ข่าวไปลงที่

คุณแม่ไปพยายามหาข่าวให้

เป็นความจริงนะแองจี้เนาะเออกลายเป็นคู่รักที่แบบว่า

วงในออกมายืนยันข่าวลือการเลิกราของซุปตาคนดัง

มีการนัดกินข้าวแล้วก็พูดคุยถึงความสัมพันธ์เหรอวะ
เขาบอกว่าก็ต้องรอน้องออกมาพูดว่าอาจจะเป็นการงอนกันหรือเปล่า
ซึ่งเป็นการตกลงแล้วก็เลิกลากันด้วยดี
ผู้จัดการส่วนตัวของทูบอกว่าเป็นเรื่องของเขาสองคนคงตอบอะไรแทนไม่ได้
อยากให้รอฟังจากปากของทั้งสองคน
เมื่อเข้าไปดูไอจีทั้งสองคนรูปที่เคยโพสต์ไว้อะ
เป็นภาพเบลล่าไปส่งเวียที่สนามบิน

คนก็เลยรอฟังว่าวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ยังไง
ครบสิบปีการคบหากัน

ความเปรี้ยงหรืออะไรที่นักข่าวมันต้องเร็วอะมันต้องได้ยิน

ถ้าช่วงแบบถ้าคบกันมานานๆเราเริ่มมันก็จะมีช่วงที่แบบตั้งศูนย์ใหม่อะต้องต้องมีช่วงแบบ

เพราะพี่เมย์เขาก็มีสามีชัดเจนคุณแม่ก็ in love อยู่ฉันก็ถามใครไม่ได้ต้องถามเธอไง อ้าว โอเคโอเค in love กับใครก็ล่ะ

คือต้องถามคนที่มีประสบการณ์ตรงเพราะตอนนี้ถามคุณแม่มดก็ไม่

ช้ำน้ำใจไปนานแล้ว ตอนนี้มีแต่ความเติมเต็ม ตอนนี้หัวใจพองโตเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่
หรอกแต่ในกรณีนี้เราก็คาดเดาว่าจริง
คนอาจจะไปตั้งข้อสังเกตจากการที่แบบว่าไม่ได้โพสต์รูปด้วยกัน

มันก็ต้องมีอะไรมาแรงกว่านี้มันไม่น่าจะคนที่รู้

เอาเมื่อกี้ถามแม่ตอนต้นบอกไม่รู้เห็นไหมมิ้นท์น่ะ เอต้อง เอต้องเป็นอย่างเงี้ยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนดิเมย์ลองโทรไปหลัง
จบรายการสิเอสุภาชัยต้องรู้เถอะ นางจะหัวเราะกันแต่ก็ฟังนางเรื่องออกกำลังกายแป๊บ ให้หนูโทรไปถามพี่เอ

ก่อน สดกว่าไทย ใหม่
พบกันเร็วขึ้น ห้า โมงสี่ สิบห้า ห้า โมง สี่สิบห้า